ไปดูอีกหนึ่งนางเอกสาวสวยคนนี้กันบ้างนะคะ
สำหรับแซมมี่เขาเวลนั่นเองค่ะที่มีข่าวลือหนาหูเลยบอกว่า
เธอกำลังจะติดปีกบินอิสระย้ายค่ายย้ายช่องนั่นเองค่ะนี่แหละค่ะ
ตอนนี้ก็มีผลงานภาพยนตร์ให้ได้ติดตามแล้วก็ผลงานละครอีกหลายเรื่องให้ได้ติดตามกันนะคะ
แต่ว่ามีข่าวมาแบบนี้บอกว่ากำลังจะบ๊ายบายวิกหมอชิดแล้วนะคะ
งานนี้เจ้าตัวร้องกรี๊ดเลยค่ะบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่า
หนูยังไม่ย้ายค่ายค่ะสัญญาเหลืออีกหนึ่งปีค่ะ
แล้วก็ยังมีละครรออยู่อีกสองเรื่องนะคะแล้วที่เมาส์ไปว่าไม่ได้ไปถ่ายปฏิทินของช่องเนี่ย
ก็ไม่จริงค่ะรับรองว่ายังปักหลักวิกหมอชิดเหมือนเคย
ส่วนเรื่องแฟนหนุ่มนักธุรกิจนอกวงการที่เปิดตัวไปเมื่อวันเล่นหนังนี้นะคะ
ก็ยังไม่มีใครสามารถเปิดวาร์ปได้ค่ะเอาจริงแซมมี่เขาก็บอกด้วยความเขินอายนะคะ
บอกว่าอย่าเพิ่งเรียกว่าแฟนเลยค่ะพี่ขา
กระแสนี้ออกมาคือเราก็ยังมีผลงานกับทางช่องก็ยังเป็นสัญญาเดิมอยู่ค่ะก็ทำไปเรื่อยเลย
ไม่มีอะไรให้เปิดเลยค่ะตอนนี้คือยังไม่ได้มีใครเป็นพิเศษนั่นแหละแต่ยัง
ยังไม่ได้ยังไม่ได้คอว่าเป็นเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้ commit ว่าเออใช้
แฟน เปิดวาร์ปไหมคะมีคนไปเปิดวาร์ปบ้างยัง ใช่ใช่ ยังค่ะยังไม่มีไม่มีเราไม่ได้แอบทำอะไรอะไรเราเราถ้า

ก็ไปแบบที่สาธารณะปกติเลยไม่ไม่ได้แอบเลย คนนี้ก็ปากแข็งเหมือนกัน
ไม่มีไม่ได้แอบนะคะสถานะแฟนยังไม่ได้ใช้